ดิฉันก็มีเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
แต่ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมว่าปรับอารมณ์เลยค่ะ
เป็นอุบัติเหตุที่ทำให้เราหูแล้วก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะเขาด้วย

แต่สกิลทักษะการดีดตัวขึ้นมาหลังจากล้มแล้ว
สุดยอดนะคลิปนี้คนดูสองล้านครั้งนะ ไปดูกันค่ะ โอ้
อ่าล้ม
แล้วก็สะพายกระเป๋ารถขึ้น ใช่แล้วก็เฉยขี่ไปเนียน
ดูอีกสักรอบนี่นี่ตะแคงข้าง
กลิ้งแล้วด้วยอะดีดตัวขึ้นมา
โอ้โหแล้วก็สะพายกระเป๋าแบบ

แสดงว่าพี่เขาไม่เจ็บเลยเอาพี่กระเป๋าพี่ ค่ะ

แล้วก็คงนอนโอดโออยู่ตรงนั้นน่ะ โอดโอยด้วย
จริงเอาหัวเข่าเขากระแทกนะเห็นป่ะ
ทีมงานก็ไปใส่ให้เขาซะหลายรอบเลย

แล้วก็ระบุข้อความว่าสกิลพี่แกสูงจริงถนนมขอ
ขออนุญาตเจ้าของสกิลเทพด้วยนะครับ
จริงคลิปนี้แค่สิบเจ็ดวินะสิบเจ็ดวินาทีนะ

เออแต่มันดูแล้วมันก็โอเค
เป็นอุบัติเหตุที่ทำให้เราหัวเราะได้อะ

น่าจะเราก็ไม่แน่ใจที่ไหนนะ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปที่เจ้าของคลิปนะคะ
เขาบอกว่าไม่ใช่คลิปเก่าอะไรนะพี่
เหตุการณ์เพิ่งเกิดบ่ายเมื่อวานนี้เอง
บ่ายเมื่อวานนี้แล้วก็กล้องหน้ารถไม่ได้ตั้งวันที่
ตอนแรกเอาคลิปไปโพสต์ก็คิดว่าคนน่าจะดูสักห้าร้อยวิวพันวิวอะไรแบบนี้
ครับ แต่ล่าสุดตอนนี้สองล้านกว่าแล้วอะคุณผู้ชมเขาบอกไม่คิดว่าคนจะดูเยอะแบบนี้นะ
ตกใจเหมือนกันแต่ตอนที่พี่เขาลุกอะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่
มาดูคลิปอีกรอบตื่นเต้นกว่าตอนเห็นจะจริง
คือเขาเป็นกล้องหน้ารถรถที่ตามมาเนี่ยก็เลยถามว่าอ้าวแล้วหลังจากเขากระเด้งตัว
เขาใช้คำว่าอะไรอะดีดตัว ดีดตัวขึ้นมาเสร็จแล้วพี่เขาทำไง ดีดตัว
เออ คนที่ถ่ายคลิปไว้ได้กล้องหน้ารถกล้องนี้เขาก็บอกว่า
พี่เขาก็คว้ากระเป๋าแล้วก็ขี่ไปแบบเนียน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม อยากอยากรู้ว่าตอนกระเป๋าหล่นเขา
เขากลับมาหยิบใช่ไหม เนี่ยนะพี่ เขากลับมาเขากลับมา ใช่ใช่นักข่าวเราถาม
ว่ากระเป๋าล่วงแล้วเขาเก็บไหมอ๋อเขากลับมาเก็บกระเป๋าแล้วก็ไป
อ่าก็อันนี้ก็ลอกเลียนแบบได้ อะแต่เขาไม่ใส่หมวกกันน็อก
อะท่าเอาท่าทางแล้วกัน แต่ต้องใส่หมวกกันน็อก อ๋อท่าได้ ต้องใส่หมวกกันน็อกถ้าใส่หมวกกันน็อกนะดิฉันว่าดีดตัวสูงกว่านี้ อะก็ไม่หัวไม่กระแทกไม่อะไรไม่มึนไง ดีดปุ๊บเออ ทำไมอะ วันนี้ขนาดมึนยังได้